รับจ้างเหมือนกันแค่ว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นวินที่มีซุ้มอยู่ที่หน้าคอนโดแห่งหนึ่ง
ที่ชนบุรี อีกกลุ่มหนึ่งเป็นวินรับจ้างมอเตอร์ไซค์เรียกผ่านแอป
ปรากฏทะเลาะกันยกพวกมารุมตีกันมีคนเจ็บหัวแตกปากแตกครับ

ภาพจากวงจรปิดครับเป็นนาทีที่ชายชะกัน เจ็ดถึงแปด คน
ยกพวกมาทำร้ายวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อยู่หน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในพื้นที่บางละมุงจังหวัดชนบุรี

คนเจ็บคนแรกคือนายภัยทูลอายุห้าสิบปีถูกตีด้วยไม้เบสบอลครับ
หัวแตกเย็บไปแปดเข็มแล้วนอกจากนี้มีอาการช้ำในไอออกมาเป็นเลือด
อีกคนหนึ่งคือนายอนันต์พันยิ้มครับอายุสามสิบห้าปากแตกเย็บไปสามเข็ม
หัวเนี่ยปูดบวมเลยทั้งหมดนี่ก็พากันไปแจ้งความที่โรงพักตั้งแต่ช่วงค่ำ
คืนวันที่เกิดเหตุนะครับ ลองดูภาพที่โรงพักนะครับ
คนเจ็บนี่ก็เย็บแผลอะไรเสร็จแล้วก็ไปพบกับตำรวจ
แล้วก็โชว์ร่องรอยให้ดูว่าเขามีร่องรอยถูกตีนะ
นี่ผมหัวแตกต้องเย็บตรงนี้แล้วนอกจากนี้ก็มีแผล
เปิดเสื้อให้ดูครับรอยถลอกรอยฟกช้ำต่างๆอีกคนก็เจ็บ ไม่แพ้กัน
เรื่องต้นทราบว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเป็นกลุ่มที่รับจ้างขี่มอเตอร์ไซค
รับจ้างผ่านแอปพลิเคชันชื่อดังนะครับและมีปัญหากันก่อนหน้านี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นสิบเจ็ดนาฬิกาครับห้าโมงเย็น
วันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมาและตอนนี้แจ้งความที่
สภ.เมืองพัทยาเรียบร้อยแล้ว นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุไปคุยกับนายอนันต์อายุสามสิบห้าปีเป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บ
คนนี้ที่บอกว่าปากแตกแล้วก็เย็บไปสามเข็มนั่นแหละครับ
เขาเล่าให้ฟัง บอกว่าเมื่อวานเนี้ย สี่โมงเย็น
คนขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชันดังแอปหนึ่ง
เข้าไปรับผู้โดยสารที่ในคอนโด แล้ววินเขาอยู่หน้าคอนโดเลยไงครับ
พอเข้าไปรับผู้โดยสารข้างในคอนโดปั๊บมีรุ่นพี่ในวินเนี่ย ตะโกนตำหนิ
ก็เลยทำให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างคนนั้นที่เรียกบริการผ่านแอปไม่พอใจ
ตะโกนด่าสวนกลับมาแล้วก็ทะเลาะกัน ก่อนที่ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายนึกว่าจบ
อีกหนึ่งชั่วโมงถัดมาก็คือประมาณห้าโมงเย็นเป็นนาทีเกิดเหตุ
ที่เห็นในวงจรปิดครับเขาขี่รถมาอีกรอบหนึ่ง
ฝั่งนั้นเนี่ย มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เรียกผ่านแอปเนี่ย
มารอบนี้ เจ็ดถึงแปด คน หนึ่งในนั้นมีผู้หญิงด้วยครับ
สังเกตเห็นมีอาวุธครบมือเลย ที่เห็นก็มีมีดมีไม้เบสบอล
อันนี้คนเจ็บบอกนะครับพอมาถึงเขาถามหาเลยว่า
ไหนวะไอ้วินคนไหนที่เมื่อกี้มันปากดี
แต่ปรากฏว่าวินคนนั้นไม่อยู่ครับ คนที่อยู่ตอนนั้นเนี่ย ค่ะ
มีแค่นายอานันต์ก็คือผู้ชายคนนี้เสื้อสีชมพู
ที่ปากแตกเย็บไปสามเข็มและอีกหนึ่งคนคือนายภัยทูล
ที่หัวแตกเย็บไปแปดเข็มฝั่งนู้นไม่สนใจ
รุมตีเขาเลยฟังเพิ่มเติมครับ
มาถึงก็จอดกันเรียงแถวเลย
ก็มาถามหา วินเนี่ยอีกคนนึงแต่เขาไม่อยู่
แต่กะมาเอาทั้งวินอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาเตรียมอาวุธมาพร้อมหมด

ที่เห็นก็จะมีมีดกับ ไม้เบสบอล
ตำรวจสภ.เมืองพัทยาบอกว่าคดีนี้ตำรวจรู้ตัวคนก่อเหตุหมดแล้วนะครับ
อยู่ระหว่างการติดตามตัวแล้วก็กดดันให้เข้ามอบตัว
ส่วนปัญหาระหว่างวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง กับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เรียกผ่านแอปเนี่ยเป็นปัญหาบ่อยมาก
ก็จะเห็นทะเลาะกันอยู่บ่อยๆตำรวจเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการหาข้อกำหนดและกฎกติกาต่างๆแล้ว ค่ะของคุณคิงเมื่อ